วันนี้ออกจากตลาดแล้วไปราชบุรี

เขาบอกว่าเป็นเจ้าดังแห่งบ้านโป่งราชรีเลยจ้า
เฮ้ย เอาจริงนะน้องใบตองที่ราชบุรีของดีของอร่อยก็มีเยอะ
แต่ร้านนี้ยังไม่เคยไปเลย
และนี่ไม่ใช่ก๋วยจั๊บธรรมดาแต่เป็นก๋วยจับหางหมูเฮียแก่นะคะ
เป็นร้านก๋วยจั๊บแห่งเดียวในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ปัจจุบันค่ะมีคุณอัครวัฒน์วิวัฒน์เมธานนท์อายุสามสิบเก้าปี
เขาเป็นทายาทผู้สืบทอดก๋วยจั๊บรุ่นที่สาม
รวมระยะเวลากว่าสี่สิบปีนะคะร้านเก่าแก่เลยนะ
ซึ่งก๋วยจับร้านนี้เขามีเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือ
ตรงวิธีการทำหางหมูพะโล้คุณ
เขาจะทำคล้ายกับการทำก๋วยจับน้ำข้นทั่วไปนะ
แต่จะใส่หางหมูคุณเคยกินก๋วยจับใส่หางหมูไหม

นี่แหละเขาจะใส่หางหมูที่ผ่านกรรมวิธีแบบพิเศษ
แล้วก็ไปตุ๋นรวมกับเครื่องเทศเครื่องพะโล้
แล้วนอกจากเมนูก๋วยจับหางหมูที่ขึ้นชื่อแล้วนะคุณ
ทางร้านเขาก็ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวหางหมูด้วย
คือบางคนบอกว่าไม่อยากทานก๋วยจั๊บอยากทานเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวได้ไหม

มีค่ะให้ลูกค้าได้เลือกอิ่มอร่อยกัน

ต้มยำต้มส้มน้ำแห้งอะไรน้ำแห้งไม่มี

เส้นเป็นบะหมี่แห้งสิ

เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งของเขาก็คือเส้นบะหมี่เหลือง
คือเส้นนี้คือเมนูฮิตที่ลูกค้าชื่นชอบมากนะคะ
เนื่องจากว่าเขาใช้บะหมี่ไข่เหนียวนุ่ม
และก็ใช้ถั่วงอกโพธารามคุณคิดดู

จุดเด่นของเขาคือใช้ถั่วงอกโพธาราม

รสชาติเอกลักษณ์เลยหวานมันกรอบแบบนี้นะคะ
ลูกค้าก็เลยติดใจอร่อยติดปากนะจ๊ะ
ราคาขายก๋วยจับหางหมูและก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่ชามละสามสิบห้าบาท

ถ้าเพิ่มไข่ธรรมดาสี่สิบห้าพิเศษห้าสิบห้านะคะ
ใครสนใจสามารถเดินทางไปเลยไปวันนี้ก็ไป ราชบุรีเองไปไปได้เลย โอ้น่าทานมากใครสนใจ ดูสิ
อยากไปลิ้มลองถึงร้านไปกันได้เลยนะคะ
อยู่ภายในซอยบุญยลักษณ์หลังสถานีตำรวจบ้านโป
หรือติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ
ร้านเปิดบริการทุกวันอาทิตย์ถึงพระฤหัสสบดีเก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะจ๊ะ
ก็ไม่เคยกินนะหางหมูแต่คงจะแบบหนึบกรอบน่าดู